ส่วนคุณมาริโอเมาเลอร์คุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่มีชื่อครอบครองรถคลาสสิก
แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปกับขบวนการสวมทะเบียนรถ
วันนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามาริโอมาวเลอร์
ไปให้ปากคำกับตำรวจสอทในฐานะพยาน
คุณผู้ชมซึ่งก็ยืนยันว่าไม่กังวล
เนื่องจากข้อได้จริงทุกอย่างก็ได้ชี้แจงกับตำรวจไปแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.
วันนี้มาริโอมาวเลอร์ก็ไปกับทนายความค่ะ
เอาหลักฐานไปให้ข้อมูลในฐานะพยาน
หลังจากปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในผู้ครอบครองรถยนต์
คันนะคะที่ตำรวจสอท.
ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกตรวจยึดมาได้
จากกรณีไปพบผู้ต้องหาเจาะระบบเปลี่ยนแปลงข้อมูล
ทะเบียนรถของกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ซึ่งมาริโอเนี่ยวันนี้ก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าเขาเป็นเจ้าของทะเบียนรถจริง
แต่ตัวรถที่ทำสัญญาซื้อยังไม่ได้ครอบครอง
เนื่องจากว่าทางรุ่นพี่ที่ขายรถให้ติดปัญหาบางอย่าง
ทำให้รถยังมาไม่ถึงแล้วก็ได้คืนเงินค่าเสียหายทั้งหมดแล้ว
ตนเองก็ตกเป็นผู้เสียหายไม่ได้เป็นผู้ร่วมขบวนการ
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวบอกมาริโอก็เลี่ยงผู้สื่อข่าวนะคะ
โดยเข้าไปให้ข้อมูลประมาณสองชั่วโมงแล้วถึงได้เดินกลับออกมา
แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกไม่ได้กังวลอะไร
ส่วนรายละเอียดต่างก็ได้ให้ตำรวจไปแล้วค่ะ

มาแสดงมายืนยันว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการเหยียดคอ
ก็ได้ได้ให้ปากคำ ลงบันไดไหมครับ
รู้เห็นอะไรยังไงก่อน ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการ
ก็ได้ได้ได้คุยกับทางตำรวจเรียบร้อยครับวันนี้มี
เด็นอะไรบ้างครับที่ทางตำรวจเขาได้สอบปากคำแล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อมูลของตำรวจขออนุญาต ขอบคุณนะครับ แต่เราไม่ได้กังวลใจอะไรเลยใช่ไหมคะ เรายืนยันว่าสิ่งที่เราซื้อมาคือมันถูกต้องหรือว่า เราพี่ที่เราซื้อมานี่คือเป็นคนที่ซื้อขายรถประจำอยู่แล้วไหมคะ ไม่ครับ เดี๋ยวให้พี่ถามทางผู้ใหญ่เขานะครับ อ่า
ทางตำรวจเนี่ยนะคะก็บอกว่ามาริโอเอาหลักฐานเป็นสำเนาทะเบียนรถ
มาประกอบในสำนวนนะคะซึ่งให้การว่าไม่รู้
ว่ารถที่ซื้อจากรุ่นพี่เป็นรถสวมทะเบียน
ก็ซื้อมาในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
จำไปห้าแสนบาทยังไม่ได้รถค่ะ
ตกลงซื้อขายช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ยกเลิกสัญญาการซื้อรถไปแล้ว
ก็ได้รับเงินมัดจำห้าแสนบาทคืนแล้ว
แต่ชื่อของมาริโอเนี่ยยังเป็นผู้ครอบครองรถอยู่

ตำรวจก็จะตั้งชุดคณะพนักงานสอบสวนรวบรวมข้อมูล
แล้วก็เรียกผู้ครอบครองรถที่ยึดได้สิบหกคัน
จากทั้งหมด หกสิบห้า คันมาสอบปากคำนะคะ
ก็ยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับใคร
รวมทั้งรุ่นพี่ทั้งสองคนที่ขายรถให้กับมาริโอ
อันนี้ก็ต้องเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ